เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเรื่องราวของการลงโทษนักกีฬาที่เป็นข่าวฮือฮานะครับ
ไปดูกันหน่อยกับสมาคมกรีธานะครับกับการลงโทษนะครับ
นักกีฬาที่หนีเที่ยวในยามวิการหนึ่งนั้นมีเจ้ามิ้วจิรพงศ์มีนาพระนะครับ
แล้วก็เพื่อนนะครับร่วมทีมวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยแล้วก็มีนักวิ่งในระยะอื่นด้วยนะครับ
ซึ่งนี่คือการลงโทษที่เด็ดขาดแล้วก็การจะกลับมาได้อีกครั้งนะครับ
ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดีนักกับสี่นักวิ่งระยะสั้นทีมชาติไทย
อย่างเจ้ามิ้วจีรพงศ์มีนาพระ ลมกรดหนุ่มที่สร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติไทยอย่างมากมาย
โดยสี่เกมครั้งล่าสุดที่มาเลเซียเจ้าตัวคว้าเหรียญทองในรายการสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
และเหรียญเงินในประเภท สองร้อย เมตร
แต่กลับถูกสมาคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทยสวมบทโหดประกาศตัดออกจากทีมชาติ
พร้อม สาม นักวิ่งรุ่นน้อง ไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์พรหมแก้ว รัตนพลโสวัน และณัฐพงศ์วีระวงศ์รัตนสิริ
หลังทั้งสี่คนทำผิดวินัยร้ายแรงออกนอกแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติ
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในยามวิการ
สี่นักกีฬาที่ถูกแบนออกไปนะครับเพราะว่ามันหลายครั้งหลายหนจนกระทั่ง
มันเกินเยียวยาเพราะว่า ถ้าเอาไว้เนี่ย
มันจะเป็นตัวอย่างกับนักกีฬาเยาวชนรุ่นใหม่ที่เราเอาเข้ามาเยอะมากรุ่นใหม่เลย
อายุสิบแปด สิบเจ็ด สิบเก้าไม่เกินยี่สิบเนี่ย เป็นโครงสร้างรุ่นใหม่ละ
ถ้าอยู่ต่อเนี่ย เด็กใหม่ ๆ ก็จะเดินตาม เพราะว่าในกลุ่มนี้มีเด็กใหม่หนึ่งคนครับ
ปีนี้เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ด นะฮะอีกหนึ่งคนฮะเพิ่งเข้ามาเดินตามออกไปด้วยหนีค่าย
เราจะเห็นได้ว่าถ้ายังอยู่เนี่ยเด็กใหม่อีกหลายคนที่กำลังเข้ามาเนี่ยอาจจะเสียผู้เสียคนด้วย
บทลงโทษที่สมาคมกีฬากรีธาระบุไว้สำหรับนักกีฬาที่แหกค่ายซ้อม
คือการห้ามลงแข่งขันกรีธาทั้งในและนอกประเทศเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ซึ่งทั้ง สี่ คนได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์จึงมีการลดโทษให้สามารถลงแข่งขันได้ในรายการภายในประเทศ สอง รายการ
คือกีฬากองทัพไทยและกีฬามหาวิทยาลัยเท่านั้น
กองทัพไทยให้เล่นได้ครับ เพราะเขาเป็น ข้าราชการ เหล่าทัพ เป็นอาชีพเขาให้เล่นได้
สองเรื่องการศึกษาครับ กีฬามหาวิทยาลัยเราให้เล่นได้ กีฬาอื่นในประเทศและต่างประเทศไม่ให้เล่นฮะ
หนึ่งปีฮะนับแต่วันลงโทษ หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีเต็มฮะ มิ้วจิรพงษ์นี่จะมีโอกาสกลับมาติดทีม
อันนั้นครบหนึ่งปีแล้วมันอยู่ที่เขาใครก็ตามเมื่อพ้นโทษแล้ว ถ้ากลับเข้ามาแล้วต้องอยู่ในกรอบวินัยครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะมาคัดได้ ถ้าพ้นโทษแล้วคัดได้
นับเป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดานักกีฬารุ่นน้องที่ต้องการก้าวมาเป็นนักวิ่งทีมชาติ
หากวินัยหย่อนยานไม่อยู่ในกฎระเบียบที่วางไว้ ความฝันทุกอย่างอาจพังทลายได้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน